ขยิบมาใกล้หน่อยช่วงนี้จะพาไปร่วมค้นหาคำตอบว่า
เอ๊ะทำไมพระพุทธรูปองค์ต่อไปนี้ถึงแปลกไม่เหมือนใคร
แล้วแปลกยังไงไปดูกันในช่วงแปลกแหวก เอ๊ะ แปลก แหวก เอ๊ะ
ลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ
จนชวนงงปนสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว

ผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกที่วัดสแกซึง
วันนี้จะพาไปดูเรื่องแปลกแหวกชวนงงชวนสงสัย
นั่นก็คือพระพุทธรูปแปลกมีหกนิ้วนั่นเองครับ
แต่ว่าต้องไปหาคุณลุงท่านนี้
ที่จะพาผมไปดูพระพุทธรูปแปลกหกนิ้ว

เดี๋ยวตามไปพบคุณลุงกันก่อนเลยครับ

เอานี่คุณลุงมายืนรอใครหรือเปล่าครับเนี่ย

วันนี้ครับคุณลุงผมมาตามหาเรื่องแปลก

แต่ว่าผมสงสัยครับเอ๊ะที่หกนิ้วเนี่ยขนาดหกนิ้ว
หรือว่าอะไรอะฮะที่หกนิ้วอะครับคุณลุง

ตอนนี้เรามาถึงที่หน้าองค์หลวงพ่อหกแล้วนะครับ

ส่วนไหนขององค์หลวงพ่อครับที่มีหกนิ้วอะฮะ

ตรงเท้าของท่านนะฮะมีหกนิ้วจริงๆด้วยฮะ หก

คุณลุงคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ

ให้ไปขอพระที่วัดวัดหนึ่ง

คือพระองค์นี้ทางโน้นท่านบอกว่า
เป็นพระที่มากับเรือ
สมัยก่อนเนี่ยเป็นวังพระจม
คุ้งนี้เป็นวังพระจมน้ำน้ำจะไหลแรง
คนที่นำพระมาหรือว่านำสินค้าเอาพระมาด้วย
เนี่ยเรืออาจจะล่ม
ก็เวลาน้ำแห้งทางชาวบ้านทางพระทางนู้นแหละ
เขาก็เลย น่าจะนำพระองค์นี้ขึ้นไปไว้ที่วัด
ทางนี้ได้ได้มีพระมาบอกว่าให้ไปขอพระ
เขาก็ให้พระองค์นี้มามาอยู่ตั้งนานหลายปี
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบว่านิ้วท่านมีหู
เพิ่งมารู้ประมาณประมาณยี่สิบปีนี่แหละ
ก็เลยตั้งชื่อท่านว่าเป็นหลวงพ่อหกไปเลย
พอเอาหลวงพ่อหกมาไว้ที่วัดนี้แล้วมันมีความเชื่อหรือมี
มีครับคืออย่างนี้หลวงพ่อหกองค์นี้
เวลาไปทำพิธีงานประจำปี

ท่านไปรดน้ำเนี่ยลมฝนฟ้าจะแรงมาก
มันก็เลยเป็นความเชื่อว่าเอาหลวงพ่อหกลงไปข้างในเนี่ย
ต้องขอนมัสการท่านก่อนแล้วขอกราบขอขมา

เนี่ยคุณผู้ชมครับจะสังเกตที่บริเวณ

จะเห็นว่ามีดอกพิกุลด้วยนะ
คนไทยเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นดอกไม้มงคล
เวลาที่จะบูชาขอโชคขอลาภ
เขาก็จะใช้ดอกพิกุลนะในการขอนะครับ

เห็นเขาบอกว่าใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วย

นี่แหละครับองค์จำลองหลวงพ่อหก
ที่สองที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสวยงามอย่างชัดเจน
ไปจนถึงองค์ที่สามที่ชาวบ้านนำมาไว้หน้าโบสถ์
ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชากัน
แม้กระทั่งองค์จำลองของหลวงพ่อหก
ก็ยังสร้างให้มีหกนิ้วเสมือนองค์จริง
ตามความศรัทธาที่มีมาอย่างยาวนาน
แต่หากถามว่าทำไมถึงมีหกนิ้ว
ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่ก็คือความแปลกที่เกิดขึ้นนะฮะกับองค์หลวงพ่อหกนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจหรือเผลอเลออันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆสร้างความศรัทธาให้กับชาวบ้านแถวนี้